แต่ว่ามันมีผลกับทั้งชีวิตของคนที่ประสบอุบัติเหตุจริง
เป็นรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์ครับ

ฝนตกถนนลื่นแล้วมาเจอกันตรงสี่แยก
เนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็ดูเหมือนว่าจะจะขอไปก่อน

สุดท้ายก็เลยเป็นแบบนี้
เห็นแล้วหวาดเสียวจริงนะครับคุณผู้ชมครับ

คือลักษณะว่าเดี๋ยวจะขอข้ามแยกตรงนี้
แต่รถมอเตอร์ไซค์ที่เขามาจากทางตรง

ก็จะพยายามผ่านแยกตรงนี้ไปให้ได้
แล้วไอ้แยกตรงนี้มันเป็นแยกที่มันไม่มีสัญญาณไฟ

สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเกิดอุบัติเหตุ

คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ย
โอ้โหได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ผมต้องบอกแบบนี้ว่าคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ได้รับอาการเลือดคลั่งในสมอง

อยู่ได้เพราะว่าเครื่องช่วยหายใจกับยากระตุ้น

เนี่ย แต่ผลของอุบัติเหตุครั้งเนี้ย อืม
คือผมอยากจะบอกแค่ว่าคือ

คือถ้าอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ให้อีกฝ่ายหนึ่งไปก่อนแล้วคุณก็ขับผ่านไป

มันแค่วินาทีเดียวจริงที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน แล้วมันเปลี่ยนไปทั้งชีวิต ถูกต้องแล้ว
การใช้รถใช้ถนนเนี่ยคุณต้องเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ
ให้ทางกันมีน้ำใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ